วันนี้เนี่ยเป็นบรรยากาศสวดอภิษฐรรมศพของตะวัน
ชาวเมียนมาที่เอาเงินไปฝากที่ธนาคารในวันนั้น
แล้วก็เคราะหร้ายถูกยิงจนเสียชีวิตนะคะ
แน่นอนบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
วันนี้พ่อของเด็กวัยสิบสี่เดินทางมาร่วมงานด้วย
และได้เจอกับแม่ของตะวันเป็นครั้งแรกนะคะ
ยังไงผมก็ต้อง ขอเข้ามาคุณแม่จริงๆที่ทำให้เกิดการสูญเสียนี้ขึ้นมา
ก็แม่ แม่รับของนะครับให้ผมสบายใจเถอะครับ
ยังไงผมก็ต้องให้ครับคุณแม่ ที่ที่เหลือเรื่องรับผิดชอบชดใช้
ผมก็ยังอยากจะให้ทีหลังอยู่ดีครับรับรับให้ผมสบายใจเถอะครับ

เขาอย่างนี้ไม่รับเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าแบบลูกเขา
มีข้าวมากกว่าเขาบอกว่าพี่ก็สู้นะ
เขาไม่สามารถแลกอะไรกับชีวิตของเขา
นี่ค่ะคือทางด้านพ่อเด็กสิบสี่คือก้มกราบเลยนะครับ
แม่ของตะวันบอกไม่ต้องค่ะไม่ต้องไหว้ก็ได้ไม่เป็นไร
พ่อเด็กสิบสี่บอกขออโหสิกรรมให้ด้วยนะครับ
ผมต้องขอคำมาคุณแม่จริงที่ทำให้เกิดความสูญเสียขึ้นมา
ขอให้คุณแม่รับให้ผมรับให้ผมสบายใจยังไงผมก็ต้องรับผิดชอบ
แม่รับของนะครับให้ผมสบายใจเถอะครับ ยังไงผมก็ต้องให้ครับคุณแม่ นี่ค่ะ
ยังไงผมก็ต้องให้รับให้ผมสบายใจเถอะ
ผมไม่สบายใจมากถ้าไม่รับเลย
ผมก็ยังอยากจะให้ทีหลังอยู่ดีครับ
คือทางฝั่งแม่เนี่ยเป็นชาวเมียนมาร์ใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาไม่สามารถแลกอะไรกับชีวิตลูกเขาได้
ไม่รับ เพราะว่าลูกเขามีค่ามากกว่านี้เขาขอไม่รับ
น่าจะเป็นเรื่องของเงินเยียวยานะคะ

แม่ของตะวันก็ยกมือรับไหว้และเชิญให้นั่งบนเก้าอี้
แต่พ่อของเด็กสิบสี่ไม่ยอมนั่งนะคะ
แม่ของตะวันก็บอกกับพ่อไปว่า
มันผิดที่ตัวของลูกไม่ได้ผิดที่ตัวของพ่อ
แม่ให้อภัยนะ แต่แม่ทำใจไม่ได้
อย่างที่บอกว่าพยายามจะยื่นซองเงินให้แต่ว่าแม่ของตะวันไม่รับอะค่ะ
แม่บอกว่ามันเงินจำนวนเท่าไหร่ก็ทดแทนชีวิตลูกแม่ไม่ได้จริง
แต่พ่อเด็กสิบสี่ก็รับปากว่าจะชดใช้ให้ในทุกวิถีทางเท่าที่จะทำได้เลย
แล้วก็เดินไปกราบขอขมาศพตะวัน
แล้วก็แจ้งความประสงค์ขอเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิษฐรรมศพของตะวันคืนนี้ด้วย
แล้วก็ได้เดินทางเข้าไปแสดงความเสียใจกับแม่ของตะวันด้วยนะคะ
วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วที่พ่อของเด็กสิบสี่มา

นี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อตอนช่วงเย็นและค่ำที่ผ่านมาใช่ไหมฮะ
และถ้าย้อนไปเมื่อตอนช่วงเช้าอะครับ
หลังจากที่แม่ของตะวันเนี่ยเดินทางมาถึงแล้วก็ไปที่วัดผาสุกมณีจักรเนี่ย
แม่ก็เอาแก้วกาแฟไปวางไว้ที่โรงศพของลูก
แล้วก็ไปเคาะโลงบอกลูกว่าแม่มาแล้วนะ

แล้วแม่เองแทบจะเป็นลมเอามือทาบอกแบบนี้เลย

คือแม่ยังทำใจไม่ได้ดูภาพบรรยากาศตอนนั้นหน่อย

ประสานกับทางสถานทูตเมียนมาครับ
รับตัวคุณแม่แล้วก็หลานสาวของผู้ตาย
เดินทางออกมาจากกรุงย่างกุ้ง มาร่วมงานศพที่วัดผาสุกมณี
จากที่ปักเกร็ดนนทบุรี แม่ซื้อกาแฟมาหนึ่งแก้วครับ แล้วก็เอามา
วางไว้ที่หน้าโรงศพเคาะโลงบอกให้ลูกสาวรับรู้ว่า แม่มา
แล้วนะ แล้วแม่ก็พูดเป็นภาษาเมียนมาครับ แปลความได้ว่าทำไม
ต้องมาเกิดเรื่องแบบนี้กับลูกด้วย เร็วไปไหมที่ลูกต้องจาก
แม่ไป จะทิ้งแม่ไปแล้วเหรอ กลับบ้านเรานะลูก แล้วแม่ก็เหมือน
ก็มาช่วยกันพยุงร่างของคุณแม่ไปนั่งที่เก้าอี้ก่อน
และนวดเท้าบีบนวดเท้าเอายาดมมาให้ดมครับ แม่ก็ร้องไห้

เนี่ยฮะหลานเองก็ร้องไห้
มิ้นและคุณผู้ชมครับ แม่เนี่ยนั่งมองไปที่ภาพของลูกสาวที่วางไว้อยู่หน้าโลงแบบนี้
ญาติญาติก็มาช่วยบีบนวดกลัวจะเป็นลมล้มพับช่วยนวดทุกทางฮะ
แล้วสายตาแม่ที่มองออกไป มองออกไปแบบ เหมือนหมดหวังแล้วอะฮะ
แก้วตาดวงใจคือไม่อยู่อีกแล้ว
นี่นะฮะ นายจ้างพอมาถึงก็เข้าไปกอดปลอบใจแม่
ไปแสดงความเสียใจกับคุณแม่ครับ แม่ของผู้ตาย
วันนี้คล้องกำไรไว้ที่แขนข้างซ้ายด้วยครับ เหมือนกับเป็นกำไรศักดิ์สิทธิ์
ฮะหนึ่งเส้น นำติดตัวมาจากเมียนมาคือตามความเชื่อแล้วเขาบอกว่า
ถ้าคนเมียนมาเขารู้สึกไม่สบายใจก็จะใช้กำไรดังกล่าว
ที่คุณแม่ใส่ไว้ที่แขนตอนแรกแล้วก็ไปถอดออกมาแล้วก็เอามากำเอาไว้เนี่ย
เป็นเหมือนกับเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็คุ้มครอง
ถ้าหากว่าเป็นคนไทยส่วนใหญ่เราก็อาจจะนึกถึงสร้อยพระใช่ไหมฮะ
สร้อยพระที่เอาไว้คล้องคอติดคอแม่ก็จะมีกำไรติดข้อมือเอาไว้
แล้วก็ถอดมากำเอาไว้แน่นเนี่ยนะฮะ จากนั้นครับเอกอัครราชทูต
ประเทศเมียนมาประจำประเทศไทยครับเดินทางมาพร้อมกับนำพวงหลีด
มาร่วมแสดงความอาลัยและไปพูดปลอบใจแสดงความเสียใจ
กับคุณแม่และครอบครัวคุยกันประมาณสักสิบกว่านาที เอกอัครราชทูต
เมียนมานั้นบอกว่าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องงานพิธีศพนะ
จะดูแลอำนวยความสะดวกให้จนเสร็จสิ้นขอให้แม่สบายใจ คุยกันเสร็จแล้ว
แม่ของผู้ตายก็เดินทางกลับไปพักผ่อน หลังจากนั้นเมื่อตอนช่วงเย็น
ก็กลับมาอีกครั้งก็เห็นภาพบรรยากาศไปก่อนหน้านี้ก่อนที่พ่อของผู้ก่อเหตุจะมากราบเท้ามาขอขมานะฮะ และพรุ่งนี้จะมีพิธีฌาปน
ตอนที่แม่ของผู้ตายเดินทางมาถึงเนี่ยก็นำดอกไม้สีขาวไปไหว้
ที่หน้าโรงศพของลูกแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาผ่านล่าม
บอกว่ามีลูกสาวคนเดียวสามีเนี่ยตายไปหลายปี
แล้วปัจจุบันแม่เองก็ไม่ได้แข็งแรงนะป่วยเป็นโรคไตป่วยเป็นความดัน
ต้องรักษาตัวอย่างต่อเนื่องอยู่ที่เมียนมา ลูกสาวคนนี้เขาเสียสละมากเลย
ออกจากโรงเรียนตั้งแต่อายุ สิบหก แล้วมาประเทศไทย
มาทำงานหาเงินส่งกลับไปให้แม่ให้แม่ได้รักษาตัว
เรื่องที่เกิดขึ้นแม่ยังทำใจไม่ได้ แม่บอกว่าอย่างนี้
ไม่ขอโทษพ่อและแม่ของเด็กชายอายุสิบสี่หรอก
เพราะว่าพ่อแม่เด็กเขาก็คงเจ็บปวดไม่แพ้กัน
เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นความผิดของเด็กผู้ชายคนนั้นที่ก่อเหตุ
ก็อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาวแม่ด้วย
และถ้าลูกสาวแม่ก็คือตะวันรับรู้
แม่อยากจะพูดให้ลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายว่า
ถ้าเกิดมาชาติหน้ามีจริง อย่ามาเจอแบบนี้อีกเลยนะลูกนะ
เขา มาเมืองกับอาจจะเป็นกรรมของลูกเขาแล้วแต่ว่าเขาแค่ต้องการแค่แบบ ความยุติธรรมให้ลูกเขา
แค่นั้นเองอะไรประมาณนั้นครับในใจเขาแบบเขารู้สึกว่าเขาเศร้ามากขนาดแม่เขาแม่เขาแม่เสียชีวิตเขายังไม่ได้รู้สึกเศร้าขนาดนี้
แต่ว่าเขารู้สึกซ้อมว่ามันกระทันหันเกินไป
ว่าชาติหน้าขอให้อย่าอย่าตายแบบนี้เลยครับ
อะไรประมาณนั้นแบบวันนี้เขาไม่อยากไปนะเออ
อย่าเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย แบบปีแบบลองแบบแกะตัวเองตายอย่างนี้ดีกว่า
เขาบอกว่าถ้าถึงบ้านเขาก็จะทำบุญอีกเขาจะทำบุญให้ลูกเขาอีก ตะวันบอกว่าหลังเสร็จพิธีฌาปนกิจนะครับอยากเอากระดูกลูกไว้ที่ไทยทั้งหมดเพราะว่าลูกเนี่ยชอบประเทศไทยส่วนเรื่องการเยียวยาแม่ก็พอใจที่รัฐบาลและนายจ้างเขาดูแลเป็นอย่างดี
วมถึงทางสถานทูตด้วย นายจ้างของตะวันฮะนายจ้างบอกว่าตะวันเนี่ยเขาเก่งมากเลยนะแม่เขาพูดได้หลายภาษาและเป็นที่รักของทุกคนเลย สิ่งที่ตะวันเขาห่วงและห่วงมาตลอดก็คือ อืม
ห่วงและห่วงว่าแม่จะเป็นยังไง เนื่องจากว่าแม่ไม่ค่อยสบาย ตะวันเขาก็เลยพยายามทำงานหาเงิน ค่ะ
ส่งกลับไปให้ที่บ้านที่เมียนมามาโดยตลอด
พอแม่รู้ว่าทางนายจ้างของตะวันจะช่วยเหลือและเรียกร้องเงิน
ให้มาช่วยค่ารักษาตัวของแม่ครับ
แม่ของตะวันก็ยกมือไหว้ขอบคุณ
แล้วรู้สึกว่าลูกสาวแม่โชคดีจังเลยที่ได้เจอนายจ้างที่ดีแบบนี้

คุณแม่มีอาการเหมือนจะเป็นลมอีกครั้งหนึ่ง
หลานต้องเข้ามาประคองและพยุง
นี่นะฮะแล้วก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิด

ชื่อว่ายายโอยายโอเป็นเจ้าของบ้านพักที่ตะวันเนี่ยเขาไปเช่าอยู่
แถวย่านเพชรบุรีซอยสิบสองแถวนั้นนะฮะ
โอบอกว่า ตะวันเขามาเช่าอยู่หลายปีแล้ว

มีช่วงหนึ่งตะวันเขาย้ายออกไปแล้วเขาก็ย้ายกลับเข้ามา
แล้วช่วงโควิดเนี่ยบางทีแล้วเงินทองไม่ค่อยมียายโอเองก็ใจกว้างนะ
ที่ผ่านมายายโอเวลาทำกับข้าวก็จะแบ่งปันเอาไปแขวนไว้ให้ที่หน้าประตูห้องของตะวันเหมือนกัน
เมนูโปรดของตะวันเขาคือน้ำพริกปลาร้าไข่เจียว
ดังนั้นวันนี้ยายโอมาพร้อมกับเมนูโปรดของตะวัน
เอาข้าวไข่เจียวเอาน้ำพริกปลาร้าและผักสดมาให้ด้วย
โอบอกว่าตะวันเขาเป็นคนที่ขยันทำงานหาเงินมากและเป็นคนประหยัด
เวลายายทำน้ำพริกปลาร้าไปให้เขาเนี่ยเขาจะแบ่งน้ำพริกเนี่ยเอาไว้กินถึงสามมื้อนะกินกับข้าวอะ
เนี่ยนะฮะ วันนี้ยายเลยตั้งใจอยากจะมาร่วมไว้อาลัยให้กับเขา
ยายเสียใจมากทำไมคนดีแบบนี้ต้องมาด่วนจากไปด้วย
ต่อมาครับมีเจ้าหน้าที่จากบริษัทที่ดูแลแรงงานต่างด้าว
นำเงินสดจำนวนหนึ่งมามอบให้กับแม่ของตะวัน
แล้วก็กล่าวแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะฮะ
หลายครั้งนะหลายคนคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายหรอก
เราก็ทำมาหากินของเราไม่ได้คิดเลยว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบใหญ่หลวงต่อสังคม
วันนี้มีการออกหมายจับเพิ่มเติมนะคะสำหรับกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการขายกระสุนปืน
ขายอาวุธปืนดัดแปลงจนทำให้เกิดเหตุเศร้าเหตุสลดขึ้นที่สยามภารกรเมื่อวันที่สามตุลาคมค่ะ
เอากลุ่มผู้ต้องหาเดิมก่อนนะคะสามคนค่ะวันนี้ถูกคุมตัวมาแต่เช้าเลยที่สนยานาวานะคะ
นายสุวรรณหงษ์คนที่ขายกระสุนปืนให้เด็กวัยสิบสี่
นายอัครวิทย์ใจทองพ่อลูกชาวยาลาที่ว่าขายปืน
แล้วก็มีนายปิยบุตรนะคะที่เป็นคนขายปืนแบล็งกันดัดแปลงแล้วก็กระสุนให้กับเด็กวัยสิบสี่
ไปฝากขังที่สารอาญากรุงเทพใต้ทั้งสามคนขอปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
แต่สารไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวค่ะเพราะคดีเนี่ยมีอัตราโทษสูงกลัวว่าจะหลบหนี
และท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนเองก็คัดค้านการประกันตัวด้วยเช่นเดียวกัน
ก็ฝากขังไปเลยทั้งสามคนนะคะ
นอกจากนี้ยังมีการออกหมายจับเพิ่มเติมจากศาลอาญากรุงเทพใต้ด้วยนะคะ
มีนายพัศรกรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี นางสาวสุทธิดาอายุ ยี่สิบสี่ ปี และนายวุฒิพงศ์อายุ สิบเก้า ปี
ข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
หลังตำรวจมีข้อมูลว่าสามคนนี้เกี่ยวข้องกับนายปิยบุตร
ซึ่งตำรวจสืบนครบาลก็ไปจับตัวนายพัสรกรหรือว่านิกกี้ได้ที่บ้านพักย่านเพชรเกษมนะคะ
โอ้โหของกลางเยอะมาก ครับ
ปืนพกกึ่งอัตโนมัติกล็อกลูกโม่สมิทแอนดเวสสัน
กระสุนหลายชนิดรวมแล้วเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า นัดนะคะ
มือถือสามเครื่องกล่องพัสดุที่ยังไม่ได้บรรจุ
และอุปกรณ์ในการแพ็คสินค้าตามที่เห็นหน้าจอนี้เลยค่ะ
ตำรวจมีหลักฐานเป็นภาพที่นิกกี้ถือสิ่งของบางอย่างที่อาจจะไม่ถูกกฎหมาย
แล้วก็มีการพบความเชื่อมโยงจากเด็ก สิบสี่ ที่โอนเงินค่ากระสุนปืนขนาด เก้า มม ให้กับนายปิยบุตร
แล้วนายปิยบุตรก็โอนเงินต่อให้นางสาวสุธิดาโดยมีนิกกี้เป็นคนส่งพัสดุ
อันนี้คือเส้นทางจนทำให้เกิดการออกหมายจับเพิ่มเติมอีกสามคน
นายวุฒิพงศ์ถูกจับได้ที่ตำบลบางสะพานประจวบคีรีขันธ์นะคะ ยอมรับสารภาพว่าสองอาทิตย์ก่อนเนี่ย
เปิดบัญชีธนาคารออมสินให้กับนายธนาวุฒิซึ่งเป็นสามีของนางสาวสุธิดาได้ค่าจ้าง หนึ่งพัน บาท
แต่ก็ไม่รู้ว่านายธนาวุฒิเนี่ยเอาบัญชีไปทำอะไร
นางสาวสุธิดาถูกจับได้ที่บางสะพานเหมือนกัน
ก็สารภาพว่า หก ปีก่อนเปิดบัญชีเพื่อใช้เงินอุดหนุนบุตร
แต่สามีเอาเลขบัญชีไปใช้สำหรับให้คนอื่นโอนเงินเข้า
เบื้องต้นตอนแรกออกหมายจับสามคน
แต่ไหนสามีดูเหมือนจะเกี่ยวข้องด้วยก็รวบไปคุยกันทั้งหมดเลยนะคะ
คนถูกนำตัวไปที่สอนอยานวาค่ะ
นิกกี้ถูกนำตัวมาก่อนตอนสี่โมงสี่สิบห้านาทีช่วงเย็น

พอมาถึงปุ๊บก็ถูกคุมตัวไปสอบปากคำชั้นสามทันทีนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะสอบถามนิกกี้แต่นิกกี้ไม่ตอบอะไรเลยค่ะ
โมงตรงนะคะคุมตัวนางสาวสุธิดาและสามีขึ้นไปสอบสวนที่ชั้นสาม
นายธนาวุฒิสามีถูกแยกตัวเข้าห้องสืบสวนค่ะ
ซึ่งระหว่างนั้นนายธนาวุฒิร้องไห้เลยนะคะคิง
ร้องไห้แล้วก็ยกมือไหว้บอกว่าไงรู้ไหมคะผม
ผมไม่คิดเลยว่าสิ่งที่ผมทำมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขนาดนี้

นะจะเลิกไหม เลิกครับ เลิกครับ ครับ โอเคนะ

โมงครึ่งตำรวจคุมตัวในวุฒิพงศ์มาถึงสนยานาวานะคะ

ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและผมไม่ได้ทำผิด พี่รู้สึกยังไงบ้างอยากขอ เราไปทำอะไรผิดป่ะเราเราเปิด บัญชี ม้าเราทำอะไรผิดป่ะเราไปทำอะไรผิดป่ะ ไม่เกี่ยวเลย เราปฏิเสธเหรอ ปฏิเสธทุกอย่างเลยเหรอ? ไม่ ไม่มี ไม่มีไม่มีครับไม่เกี่ยว ครับ
พ่อของนายธนาวุฒิก็คือสามีของสุธิดานะคะ

บอกผมไม่รู้เลยจริงว่าลูกชายเนี่ยใช้บัญชีม้าซื้อขายกระสุนปืน

แล้วก็สารภาพว่าใช้บัญชีม้าโดยเป็นชื่อของภรรยาซื้อขายกระสุนปืน
โดยมีนายปิยบุตรทักเข้ามาในเพจของลูกชายเพื่อขอซื้อกระสุน
ลูกชายก็เลยทักไปที่สมาคมยิงปืนที่พระนครศรีอยุธยาที่ลูกชายรู้จัก
เพื่อขอซื้อลูกปืนอีกทอดนึง
โดยลูกชายบอกว่ากินส่วนต่างจากการขายกระสุนลูกละหนึ่งถึงสองบาท
เพื่อเอาเงินมาเป็นค่านมลูกสองคน
คนหนึ่งสองขวบอีกคนนึงห้าขวบ
อยากขอโทษกับสังคมกับความผิดของลูกชาย
ที่ได้กระทำลงไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
และไม่รู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้น
ครับตกใจก็เนี่ยลูกก็เลยตัวเขาเองก็ตกใจก็เลยรีบเข้ามามอบตัว เมื่อเช้าหมายยังไปไม่ถึงเลยเขาเข้ามามอบตัวก่อนแต่ว่าบังเอิญว่าหมายมันไม่ใช่ลูกชายมันเป็นลูกสะ
ทำเนี่ยได้ใช้บัญชีลูกสะใภ้ แต่ยังไงเดี๋ยวก็ต้องเรื่องก็ต้องมาถึงลูกชายอยู่ดี ถ้าจะบอก ลูกชายก็ฝากบอกยังไงไหมว่ารับสารภาพไปให้ความร่วมมือหรือยังไง ใช่ยังไงก็ถึงก็นี่ก็เลย ตัดสินใจ ใช่ใช่บอกแล้วบอกว่า ให้ความร่วมมือเขาเลยลูก
ให้ความร่วมมือให้เต็มที่เพราะเราเองเราก็เราก็ผิด ซื้อขายกระสุนปืนนะคะ ไม่รู้ว่าต้องคาดเดาไหมว่ากระสุนเนี่ยคนเขาซื้อเอาไปทำอะไร